คุณผู้ชมฮะนี่วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกห้ามพลาดกับข่าวนี้นะฮะ
ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญกับการผนึกกำลังกันของสองยักษ์ใหญ่นะฮะ
เครื่องดื่มคาราบาลแดงจับมือกับไทยรัฐกรุ๊ป
จัดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน

เป็นแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองนะครับ
ที่จะช่วยให้คนไทยไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์
หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะฮะจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลพร้อมกับทองคำแท่ง
มูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสามรางวัลทุกเดือนเลยนะฮะ
โอ้โหได้ฟังแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้นะคะ
กติกากันก่อนเลยค่ะจะได้ทำแบบถูกต้อง
แล้วกติกาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมง่ายมากเลยค่ะ
แค่เขียนบีบแล้วก็ส่งค่ะ ร่วมรายการได้ทั้งสองฝาเลยนะ
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ฮะเขียนบีบส่งนะฮะ
ถูกต้องค่ะหนึ่งเลยคือฝาคาราบาลแดงคุณผู้ชมต้องเขียนคำว่า
ย้ำนะจะต้องเขียนด้วยลายมือเสร็จแล้วปั๊บพับพับใส่ใต้
เองค่ะฝาคันโซคูณสองเนี่ยให้เขียนคำว่าตับ
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษ
เขียนด้วยลายมือนะคะหลังจากนั้นก็พับใส่ใต้ฝา
คันโซคูณสองแล้วก็บีบให้แน่นเหมือนกันสามารถนำมาส่งที่
ร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือว่าคุณผู้ชมจะส่งมาได้ค่ะส่ง
มาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ส่งมาได้จนถึงสาม
กรกฎาคมนี้เลยนะคะและอย่าลืมนะติดตามประกาศผู้โชค
ดีได้ทุกวันที่รายการตลอดข่าวค่ะ ช่วงเก้าโมงครึ่งประกาศ
รายชื่อผู้โชคดีคนแรกเนี่ยยี่สิบแปดเมษายนเดี๋ยวเราต้องมาลุ้น
กันนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมยังมีข่าวดีจาก
คาราบาลมาฝากด้วยล่าสุดเนี่ยคาราบาลแดงประกาศยืนราคาขาย
ที่ สิบ บาทเท่าเดิมค่ะ คุณกมลดิษฐ์สมุทรโคจรรองกรรมการผู้
จัดการบริษัทคาราบาลกรุ๊ปจำกัดมหาชนบอกเลยนะคะว่าสถานการณ์
ครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นรวมไปถึงต้นทุนการผลิตสินค้า
ที่สูงขึ้นเนี่ยคาราบาลเองก็ประสบกับภาวะต้นทุนการผลิต
สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อืมนะครับแต่ว่าคาราบาลนะฮะสามารถควบ
คุมต้นทุนค่าใช้จ่ายแล้วก็ยืนราคาขายได้ที่ สิบ บาทเท่า
เดิมนี่อันนี้สำคัญมากเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพของ
คนไทยด้วยนะครับร่วมกิจกรรมกันเยอะนะวันนี้เรา
สองคนก็เลยใส่เสื้อนี่คาราบาลกับไทยรัฐ ถูกต้องค่ะ